โควิด สิบเก้า สายพันธุ์โอมิครอนเข้ามาในประเทศไทย
ใจไม่ค่อยดีแล้วก็มีคำถามเกิดขึ้นมากมาย
จะต้องตรวจเชิงลุกเยอะขึ้นหรือเปล่า ใช่

แล้วที่สำคัญไอ้ที่ว่าสัมผัสเสี่ยงสูงเสี่ยงสูง
ลบบวกบวกลบลบบวกสุดท้ายแล้ว
ลบหรือบวกคนกังวลใจกัน

มาดูปฏิกิริยาของท่านนายกรัฐมนตรีก่อน
ผลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับ
ท่านมั่นใจว่าโอมิครอนจะไม่ส่งผลกระทบต่อไทย

แต่แต่ท่านบอกว่าคุมเข้มหน่อยนะ
ร้านอาหารศูนย์การค้าเพราะว่าได้รับรายงานว่า
บางร้านไม่ปฏิบัติตามมาตรการอันนี้จริง

สถานประกอบการร้านค้าเลยนะ

เดี๋ยวเดี๋ยวจะไม่ได้เปิดกันต่อนะ
โดยท่านนายกมั่นใจว่าโควิดสายพันธุ์ใหม่นะครับ
จะไม่กระทบกับการเปิดสถานบันเทิง
โอ้โหอันนี้ผมดีใจกับคนกลางคืนด้วย

ซึ่งขั้นตอนการเปิดอยู่ระหว่างการพิจารณา
แต่นะฮะที่น่ายินดีคือวันนี้ยอดผู้ติดเชื้อลดลงนะครับ
ลดลงเรื่อยอย่างมีนัยสำคัญ
ท่านชี้ว่านี่ไงนี่ไงฉีดวัคซีน

สิ่งที่เราอยากจะเตือนก็คือมาตรการที่แต่ละสถานให้บริการเนี่ยควรจะต้องให้ความสำคัญนะ
สิ่งแรกที่ผมบอกก็คือเจ้าหน้าที่บริการจะต้องรับการฉีดวัคซีนสองเข็ม
สถานที่ก็ต้องมีช่องว่างมีโต๊ะการจัดโต๊ะจัดตั้งเก้าอี้
ก่อนจะเข้ามีการตรวจอุณหภูมิอะไรถ้าไม่ไป
ถ้าท่านไม่ทำแล้วมันเกิดขึ้นมาแล้วก็โทษรัฐบาลอีกมันไม่ได้นะ
ก็ขอให้คนที่เข้าไปบริโภคเนี่ยระมัดระวังตัวเองด้วย
ถ้าเขาไม่มีมาตรการ โควิด free setting เนี่ยอย่าเข้าไป อย่าไปใช้บริการเขา
ขณะที่นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับ
สำหรับการเดินทางเข้าไทยมีการจำกัดการเข้าประเทศ
สำหรับผู้ที่เดินทางจากแอฟริกาด้วยวิธีไหนล่ะ
มันจำกัดคนได้เยอะเลยนะครับ

แต่จะไม่ล็อกทุกอย่างเพราะว่าประเทศเพิ่งเปิด
คนเริ่มทำมาหากินเริ่มจะสัญจรไปมา
สร้างโอกาสในธุรกิจต่างประเทศได้
ต้องพยายามทำให้ทุกอย่างมันเดินได้เรียบร้อย
มิติภายใต้การควบคุม
หากมีผู้ติดเชื้อเรามีสถานที่ดูแล
มียาเตรียมไว้พร้อมหมดแล้วนะครับ
ก็สอดคล้องกับนายสาธิตปิตุเตชะรัฐมนตรี
ช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับ
ที่ท่านบอกว่าที่ตรวจพบเชื้อโควิดโอมิครอน
กับนักท่องเที่ยวชาวอเมริกันแล้วก็ผู้เสี่ยงสูงสิบเจ็ดรายเนี่ยนะ
พบว่ามีผู้ติดเชื้อเพียงรายเดียว
แต่จากการสอบสวนโรคนะฮะจากการสอบสวนโรคเนี่ย
มีผู้เสี่ยงสูงทั้งหมดผลเป็นลบ
แล้วผลบวกคนหนึ่งที่เป็นเจ้าหน้าที่โรงแรม

ล่าสุดครับล่าสุดได้รับการยืนยันจากกระทรวงสาธารณสุขแล้ว
บอกว่าเราไม่มีคนป่วยโอมิครอนเพิ่ม
พนักงานเสิร์ฟที่ว่ามีสัมผัสใกล้ชิดกับผู้ป่วย
คนแรกที่ติดคนเดียวนั้นรายงานผลเป็นบวกก่อนหน้านั้น
ล่าสุดผลเป็นลบ มันเกิดจากเป็นผลบวกลวง
แต่ไม่ต้องห่วงนะไม่ใช่พอเป็นลบครั้งนี้

เขามีนัดจะตรวจอีกครั้งวันที่สิบสองธันวาคมนะครับ

ก็กลายเป็นว่าผู้ที่เสี่ยงสูง
ไม่มีใครติด ไม่มีใครติดนะตอนนี้นะคะ ไม่มีใครติด หลังจากนี้ก็ตรึงกันให้ดี